ว่าเมื่อวานนี้ ต้องได้รับชัยชนะค่ะ

ไม่มันไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรเลยมันไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย สำนวนมันมันมันมันอ่อนมันมันไม่มีหลักฐานอะไรเลยที่จะมามัดโยงว่ามาทำการฆ่าลูกชายอย่างเงี้ย สำนวนสำนวนที่ เขาพูดถึงกล้องวงจรปิดเขาพูดถึง พูดหมดเลยค่ะว่ามันมืดมันมองไม่เห็นมันอะไรอย่างเงี้ย
ฆ่านั่นแหละ แต่ในความเป็นจริงที่เราคิดมันเป็นยังไงบ้างแม่ ในความเป็นจริงเรารู้แล้วว่า เขานี่แหละเป็นคนฆ่าแต่มัน คุณพี่คะทุกคนคะ ใครเป็นคนฆ่า
ไม่มีผู้ร้ายคนไหนหรอกค่ะที่มันจะยอมรับใช่ไหมคะ
ไม่ว่าทุกคดีที่เกิดขึ้น ยกฟ้องอะ มันปวดร้าวมากเลย
พูดตรงเลยมันปวดร้าวมากเลยเราเคารพในตัวท่านนะ
แต่คนฟังมันปวดร้าว มันรับไม่ได้
ท่านต้องเข้าใจด้วยว่าคนสูญเสียและสู้คดีมาตั้งสองปี
แล้วก็คนร้ายก็ไม่โดนจับอะไรเลยใช่ไหมคะ มันเป็นอย่างนี้
แน่นอนแน่นอนนะครับเราต้องให้ความเป็นธรรมอยู่แล้วนะ
ว่าการทำสำนวนเป็นยังไงนะครับรอบครอบทำทุกอย่างหรือเปล่านะครับ
ถ้ามีตรงไหนมันบกพร่องของสำนวนก็ค่อยว่ากันนะครับ
ก็ถ้าตำรวจผิดนะครับถ้าตำรวจผิดในชั้นพนักงานสอบสวนนะครับ
ก็ดำเนินการอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับนะครับ
ถือว่าเป็นต้นต้นทางของกระบวนการยุติธรรมอยู่แล้ว
แก่มาแล้ว

เพราะว่านักข่าวหลายสำนักเองก็ไปตามรายละเอียดของคดี
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันที่ สิบห้า ตั้งแต่ปี ห้าเก้า เนี่ยนะคะ

คือเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบห้าใช่ไหมคะ
เกิดขึ้นตอนค่ำแล้วตอนดึกแล้วนะคะ

ทางผู้ที่ถูกกล่าวหาณตอนนั้นได้รับการประกันตัว
ดิฉันถามจากทนายความของครอบครัวเด็กผู้ตายเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าเขาก็ได้รับการประกันตัวในระหว่างการต่อสู้คดี
นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะทำให้
ทางครอบครัวของผู้ตายรู้สึกนะคะตั้งแต่เริ่มต้น
ทีนี้ประเด็นมันถูกเปิดออกมาเยอะค่ะ
เพราะว่าคดีนี้มีผู้ที่ถูกกล่าวหาสองคน
หนึ่งในนั้นยังอยู่ในสถานะของการเป็นเยาวชน
เพราะฉะนั้นสารที่เขาไปขึ้นคือสารเยาวชน
แล้วก็คดีของเขาก็น่าจะมีความสำคัญต่อคดีหลักคดีนี้ด้วยนะคะ
ในส่วนของคดีเยาวชนที่ว่านี้ถ้าตามข่าวก็คือว่า
เจ้าตัวรับสารภาพรับสารภาพเนี่ยคือ
มีเรื่องมีราวมีการทำร้ายกันจริงแต่ว่าไม่ใช่คนลงมือ
แล้วก็ไม่ได้มีการรับสารภาพมาถึงคดีหลัก
ว่าเห็นว่าใครเป็นคนแทงใครเป็นคนทำไม่ใช่นะคะ
แต่อย่างใดอย่างหนึ่งก็แล้วแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในสารเยาวชนน่าสนใจ

แต่คดีนี้จบไปแล้วอ่านคำพิพากษา
แล้วก็ทำให้มีเหตุเกิดขึ้นก็คือคุณพ่อของครอบครัวเนี่ย
โดดตึกเสียชีวิตนะคะ
ทีนี้ประเด็นเนี่ยถ้าโยงลงไปเรื่อยเนี่ยไม่แน่ใจ
ว่าจะให้น้ำหนักไปที่ประเด็นไหนค่ะคุณผู้ชม
หนึ่งคือเนื่องจากเป็นช่วงสงกรานนะคะ
คนเยอะแล้วก็วัยรุ่นเยอะนะคะ
จะเป็นไปได้ไหมถ้ามองแบบเร็วว่า
หน้ากันไม่ถูกกันไม่ชอบกันแล้วก็มีเรื่อง
สองเป็นไปได้ไหมที่มีเรื่องของผู้หญิงเข้ามาด้วย
ไปมองหน้าแฟนเขาไปมองหน้าคนในกลุ่มเขา
หรืออย่างไรไหมเพราะมันมีประเด็นนี้ออกมาด้วย
สามคือเอาไปเอามากลับกลายมาเป็น
มันเกี่ยวไหมที่เป็นเรื่องของเด็กซึ่งอยู่คนละสถาบัน
ซึ่งอันนี้ยังไม่ได้ถูกให้น้ำหนักมากนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าในการสืบพยานในศาลมีการพูดถึง
ข้อที่สี่เนี่ยมีความสงสัยมากขึ้นซะด้วยซ้ำไปว่า
ตกลงแล้วลูกชายของครอบครัวนี้ที่ไปนั้น
มีใครพยายามจะพาเพื่อไปให้เกิดเรื่องหรือเปล่า

อันนี้อีกชุดหนึ่งที่ออกมาในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชม
ทีนี้วันนี้ที่เราจะพูดคุยกันเดี๋ยวจะเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังด้วย
เพราะว่าทนายความคือคุณธนพรบอกว่า
จะเล่าให้ฟังว่าคุณพ่อของครอบครัวนี้ซึ่งลาออกจากงานประจำ
มาทำคดีของลูกแล้วก็หวังมากว่าจะสามารถสู้คดี
แล้วก็เอาผิดคนที่ทำลูกตัวเองได้เนี่ย
เขาลงรายละเอียดเยอะมาก
แล้วอุปสรรคที่คุณพ่อของเด็กคนนี้ที่เจอเจออะไรบ้าง
แล้วสิ่งที่คุณพ่อเขียนให้กับทนาย

มันเหมือนกับบ่งบอกอะไรบางอย่างได้ไหม?
เกี่ยวกับคดีหรือแม้กระทั่งวันที่ตัดสินใจกระโดดลงมา
วันนี้เราคุยกันกับทนายความของครอบครัวนี้นะคะ

คือที่ฉันพยายามจะรวบรวมประเด็นที่มันกระจัดกระจายมาก
เพราะว่าถ้าเราไปอ่านข่าวด้วยนะคะ
นักข่าวคงไปคุยกับหลายคนนะคะ
อ่านข่าวด้วยคุยกับ ญาติของผู้ตายด้วย

ประเด็นมันถูกกระจายออกมาเยอะ

เอาอย่างนี้ก่อนในระหว่างที่สู้คดีค่ะคุณธนพร
ประเด็นที่ให้น้ำหนักในการใช้สู้
ว่าสาเหตุของการทะเลาะวิวาสเนี่ย

ทนายจะดูว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับสถาบัน

เพราะว่าทางฝ่ายตัวของเรา
เนี่ยจะเป็นของอุเทรนถวายใช่ไหมคะ
แล้วตัวอริชัยที่เป็นเยาวชน
ก็กำลังจะเข้าศึกษาต่อปฐุมวัน
และตัวจำเลยในคดีนี้ก็เป็นปฐุมวันนะคะ

คือเรียนจะถามทุกอย่างที่ต้องการจะทราบ
ถ้าคุณธนพรคิดว่าไม่ควรบอกไม่ต้องบอก ค่ะ
อันไหนจะส่งผลกระทบกับครอบครัวหรือคดีไม่ต้องบอก

ในส่วนของคดีเนี่ยนะคะมันถูกแยกเป็นสองคดี

คนหนึ่งขึ้นสารตามปกติสารอาญาปกติ
อีกคนนึงต้องไปขึ้นสารเยาวชนเพราะอายุยังไม่ถึง

เพราะว่ามันเหมือนคาราคาซังอยู่ว่ามันจะเกี่ยวมันจะช่วย

คดีที่สารเยาวชนผู้ถูกกล่าวหาเป็นเยาวชน

ว่าเขาได้กระทำผิดร่วมกันฆ่า ตัวนายธนิตนะคะ
โดยวิธีการที่เขาก็ใช้มือสนับแทง

แล้วก็รับว่าได้ร่วมกับทางนายนัทพงศ์
แต่เขาเพียงแต่เขาบอกเขาไม่เห็นหรอกว่าตอนแทง
แต่รู้ว่าลักษณะการกระทำผิดเนี่ยได้ทำผิดกับคนนี้
แล้วเห็นคนนี้อยู่กับตัวนายธนิตคนตายนะคะ
น้องที่ขึ้นสารเยาวชนเนี่ยนะคะตอนตอนที่ก่อเหตุปีห้าเก้าเขาอายุเท่าไหร่คะ
อายุสิบหกอะฮะ สิบหก สิบหก
ตอนนั้นเนี่ยเขาเล่าให้ฟังไหมคะ
ว่าจังหวะที่วิวาดกันทะเลาะกันเนี่ยมารุมมาตุ้มกันอยู่ทั้งหมดกี่คนคะ
คือเขาเล่าตั้งแต่วันตอนที่เขามีเหตุอะไรกับทางคนตายนะคะ

วัน เดียวกันเลย นะคะ เหตุเกิดคือเขาไปเล่นตั้งแต่ทุ่มกว่านะฮะ อ๋อ อ๋อ อ๋อ

อ๋อนึกว่ามีวันอื่นคือวันเดียวกันสิบห้าเมษายนห้าเก้า
เขาก็ย้อนว่าวันนี้ก่อนที่ไปพอไปเล่นกัน
ก็คงจะไปเล่นตามภาษาวัยรุ่นนะฮะ
มีการดื่มเบียร์แล้วก็ไปด้วยกัน
ก็มาถามกันว่าเรียนจบแล้วจะไปต่อที่ไหน
เยาวชนก็บอกว่าเนี่ยพอจบแล้วเดี๋ยวจะไปต่อที่ปทุมวัน
ทางเราก็ไม่พอใจ
ไม่พอใจแล้วก็มีการตบหน้าเด็กไปครั้งหนึ่ง
และทีนี้พอมีการตบเนี่ยมันก็ทำให้กลุ่มวัยรุ่นที่เนี่ยทางจำเลยเนี่ยไม่พอใจ
ก็เลยเหมือนกับว่าเริ่มจะมีอาการว่าจะต้องเอาเรื่องกันอย่างนี้
ทำให้เห็นเพื่อนทุกคนที่เข้าไปในจะรู้สึกแล้วว่า
จะต้องมีเหตุการณ์นำจำเลยไปทำร้าย
แล้วทีนี้สุดท้ายก็ทางฝ่ายเพื่อนเราที่พาไปด้วยกันเนี่ย
ก็เลยไปขอร้องจำเลยว่าอย่าทำเลย
เหมือนกับว่ามีการไปคุกเข่าขอร้องว่าอย่านะอย่าทำร้ายเลยอะไรอย่างนี้
มันถึงได้เห็นว่ามูลในการที่จะกระทำผิดมันไม่มีคนอื่น
มันมีแต่ว่าจำเลยกับทางผู้ตายนี่แหละ
ที่นอกจากว่ามีเรื่องสถาบันแล้วก็วันนั้นแฟนสาวของจำเลย
ก็มีปัญหาว่ามีการมองหน้ากันกับตัวผู้ตายด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เอาเรื่องแรกก่อนนะคะที่ที่คุณธนพรเล่าให้ฟัง
คือว่าบทสนทนามันเกิดขึ้นก็ในช่วงที่ไปเล่นสงกรานนั่นแหละ

คนที่ขึ้นเด็กที่ขึ้นสารเยาวชนกับผู้ตายเนี่ยรู้จักกันอยู่แล้ว
ใช่วันนั้นยังไม่รู้จัก
แล้วอยู่ดีจะไปถามทำไมคะว่าจะไปเรียนที่ไหน
คือผู้ตายไปกับอีกคนนึง
แล้วก็เด็กก็ไปกับเพื่อนของผู้ตาย นั่งรถสองคันนี้ไป อ่า อ๋อ
คือเดี๋ยวนะคะเยาวชนคนนี้กับผู้ตายไม่ได้รู้จักกันโดยตรง
แต่เอาเป็นว่าคือเพื่อนรู้จักกัน

แล้วบทสนทนามันเกิดเรื่องว่าจะไปเรียนต่อที่ไหนได้
พอเพื่อนที่คนอย่างที่บอกว่าพิรวิทย์เนี่ย

ก็พาอาริชัยที่เป็นเยาวชนไปด้วยกัน
แต่สำหรับคนตายเนี่ยไปกับโฟลกก็ไปด้วยกัน

คือถ้าตัวละครก็คือเด็กเนี่ยไปกับในตรงที่เป็นเพื่อนของคนตาย
คุณผู้ชมคะตัวละครจะเยอะหน่อยดิฉันย้อนให้แบบนี้
คือว่าคนที่ขึ้นเด็กที่ขึ้นสารเยาวชนนี้เนี่ยนะคะ
ก็ไปกับเพื่อนของผู้ตายนั่นแหละนะคะแล้วเพื่อนผู้ตาย
คนที่ว่าเพื่อนผู้ตายคนที่ว่า

คือเพื่อนกันตั้งแต่เด็กกับผู้ตาย ใช่
แล้วก็เป็นเพื่อนที่จะเป็นประจักษ์พยานให้
ถ้าไม่ได้ป่วยเข้าโรงพยาบาลรักษาตัวซะก่อน
แล้วคนนี้แหละคือคนที่สำคัญที่สุดทางฝั่งโจทย์
ทางฝั่งครอบครัวผู้ตายที่จะใช้ในการยืนยัน

เด็กที่ขึ้นสารเยาวชนกับผู้ตายรู้จักกันผ่าน
ไม่ไม่ได้รู้จักกันแต่เพื่อนรู้จักกัน ค่ะ

ฆ่าก็คือถูกต้องข้อหาฆ่า

เป็นข้อหาฆ่าร่วมกันกับตัวจำเลยในคดีนี้
โดยที่เขาเล่าเนี่ยเขาบอกไหมคะว่า
ษณะมันเป็น เข้าทะเลาะกันหรือผู้ตายโดนลุมจากกี่คน เขามองว่าตอนนี้ที่ที่เขาให้การนะคะว่าก็เนี่ยตัวจำเลยเนี่ยก็อยู่กับตัวผู้ ผู้ที่ตายเนี่ย แล้วตัวเขาก็เข้าไปร่วมเลย แต่ลักษณะว่าจะเห็นแทงนี่เขาบอกเขาไม่เห็นเพราะ ว่ามันมันเวลามันเร็วมาก อ่า อ่า นอกจากตัวเด็กที่ขึ้นศาลเยาวชน

มีใครอีกไหมคะที่อาจจะต้องสงสัยตั้งแต่แรก
ว่าร่วมร่วมฆ่าด้วยร่วมวิวาสด้วยมีอีกไหมคะ?

คือลักษณะตอนนี้ตอนที่เขากล่าวหาแล้วมันมีแค่สองคน
ทีนี้ตอนที่ผู้ตายโดนรุมอยู่เนี่ยนะคะ

คือจากที่ฟังมีอยู่แต่ไม่มีใครช่วย

คนเห็นแน่นอนเพราะว่ามีการพาโอบเข้าไปข้างใน
คือคุณผู้ชมค่ะกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็น
คือคือพอหลักฐานมันถูกย้อนกลับ
แต่กล้องที่ว่านี้เนี่ยก็ถือว่าไม่มีน้ำหนักในคดีถูกไหมคะ

มันไม่ได้ชัดว่ามีการฆ่ากันในกล้องตัวนี้
กล้องตัวนี้เนี่ยที่คุณธนพรพยายามจะอธิบายคือว่า

มีกลุ่มคนกอดคอพาผู้ตายเข้าไป

คือก็นี่แหละน่าจะเป็นเพื่อนที่ของเราเองนี่แหละค่ะ

หรือว่าโฟลกนี่แหละเพื่อนของผู้ตายนี่แหละค่ะ อ่า

ว่าจากภาพเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนโอบพาเข้าไปนะฮะ
แต่รู้แต่ว่าเนี่ยมีการโอบกันเข้าไป

ว่าตกลงลักษณะการพาเข้าไปคือผู้ตายยินยอมเข้าไป
หรือถูกหลอกเข้าไปหรือถูกบังคับเข้าไป
คือคือจากที่เราสืบเนี่ยก็เหมือนว่าผู้ตายอะยังไงคะ
เข้าไปห้ามแล้วก็ไม่ฟังในลักษณะพูดอย่างนั้นนะฮะ

เขาก็จะพยายามเหมือนกับแบบขอร้องเสร็จแล้ว

เพราะว่าบอกว่าจำเลยก็บอกให้กลับไป

คือหมายถึงว่าเพื่อนของผู้ตายเองก็แบบเฮ้ยกลับเถอะ

ไปขอร้องทางจำเลยแล้วบอกว่าอย่าทำร้ายเลยนะอะไรอย่างนี้
เพื่อนผู้ตายเนี่ยไปขอร้องจำเลย

ว่าอย่าทำนะอย่าได้มาทำร้ายหรืออะไรอย่างนี้
แต่ก็ขอร้องเสร็จแล้วก็มาบอกให้ทางนี้กลับนะ
เพราะว่าทางนี้บอกให้บอกให้กลับไปอะไรอย่างนี้

เพื่อนของผู้ตายเนี่ยก็รู้จักกับจำเลย

ก็ก็คงจะรู้จักนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกมีการไปขอร้องกันได้
ว่าจะทำอะไรอย่างนี้
ทีนี้นะคะ ในกรณีของสารเยาวชนเนี่ย
การรับสารภาพของเยาวชนคนนั้นเนี่ย

แล้วก็มีการสืบประกอบคำรับสารภาพแล้ว
ที่ทนายดูว่าวันนี้เราใช้หลักฐานจากการสืบประกอบเนี่ย
และมีคำตัดสินของศาลเยาวชนเพื่อมาสืบในคดีอาญาเนี่ย
ถึงบอกว่าเราก็บอกคดีในเมื่อร่วมกันกระทำผิด
หลักฐานเดียวกันแล้วก็มาใช้ในคดีอาญา
ทำให้แบบตัวคุณสุภาชัยนี่ก็เลยดีใจว่าได้หลักฐาน
ที่มันเป็นประโยชน์ในการที่จะสืบแล้วนะคะ
เพราะว่าทางจำเลยในคดีนี้เขาปฏิเสธอยู่แล้ว
คุณสุภาชัยคือตัวคุณพ่อเนี่ยคือพอเห็นว่ามันมีหลักฐานจากคดีเยาวชนนั้น
ยิ่งคิดว่ามีน้ำหนักในการจะเอาผิดกับจำเลยคดีหลักได้

ซึ่งคดีเยาวชนจบไปตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
จบไปประมาณก็ น่าจะก่อนคดีนี้พิจารณาประมาณสองเดือนสามเดือนเนี่ยนะฮะ อ๋อ

คุณพ่อก็เลยยิ่งรู้สึกว่ามันมีน้ำหนักที่จะเอาผิดตรงนี้
ใช่เพราะว่ากว่าจะตัดสินนะคะมีการรอพยาน
เพราะว่าพยานปากพีรวิทย์ที่เป็นประจักษ์พยานเนี่ย
ตอนแรกก็ไม่มาให้ตำรวจไปตามตำรวจก็ไปตามมาแล้วนะฮะ
พอไปตามก็ไม่มาจนมีการออกหมายจับ

ก็มารออีกว่าเมื่อไหร่จะหายป่วยเพื่อจะได้เป็นพยาน
คือคนที่ทนายบอกเนี่ย
คือเพื่อนที่บอกว่าเป็นเพื่อนกับผู้ตายมาตั้งแต่เด็ก

แล้วก็ที่เป็นประจักษ์พยานหนึ่งเดียว

เท่านั้นคือพยานคนที่ว่านี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชม

แล้วก็ให้การในชั้นตำรวจชี้ตัวเลย

ชี้ตัวเลยว่าใครเป็นคนทำเพื่อนเขา

แต่ว่าพอเป็นชั้นศาลปุ๊บ
มีการยื่นหนังสือจากคุณพ่อของเขา

ว่าป่วยรักษาตัวอยู่แล้วก็มีใบรับรองแพทย์

ทีนี้แต่อย่างไรก็แล้วแต่ทางครอบครัวใช้คำให้การในชั้นตำรวจเนี่ย

คือให้พนักงานสอบสวนว่ามีการสอบสวนนะ
แล้วก็ให้พนักงานสอบสวนว่ามีหลักฐานตัวนี้ไว้แล้ว

แล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกับทางครอบครัวของน้อง
ซึ่งถูกแทงตายด้วยนะคะ
ว่าความยากลำบากที่มันเกิดขึ้นเป็นแบบไหน

เพราะมันไม่ได้เห็นว่าใครทำอะไรใคร
แต่กล้องตัวที่ทางครอบครัวผู้ตายเขาคิดว่าช่วย

แล้วอายการให้ข่าวในช่วงวันสองวันนี้
บอกว่าอายการนี่แหละที่เป็นคนขอ
ขอเพิ่มกล้องวงจรปิด
ซึ่งตำรวจก็ไปเอามาไม่ได้

สำนวน สำนวนมันมัน

ที่จะมามัดโยงในนัทพงศ์เงินคีรีว่า

เขาพูดถึงกล้องวงจรปิดเขาพูดถึง
พูดหมดเลยค่ะว่ามันมืดมันมองไม่เห็นมันอะไรอย่างนี้
ค่ะนั่นแหละ แต่ในความเป็นจริงที่เราคิดมันเป็นยังไงบ้างแม่

ยกฟ้องมันปวดร้าวมากเลย
พูดตรงเลยมันปวดร้าวมากเลย

แต่คนฟังมันปวดร้าว

มีเซนต์อยู่ว่า นาย
ตอนนั้นตอนที่ไปที่โรงพัก
ตอนนั้นเพื่อนเขายังไม่เป็นบ้านะเขาบอกว่าเนี่ย นายนายนัทพงศ์เนี่ยเงินคดีเนี่ยเป็นคนฆ่าเต้มันเอามีดแทงเต้กับพรรคพวกมันอะไรเงี้ย
รุมทำร้ายเราก็เลยมั่นใจเพราะว่าตอนนั้น นายพีรวิทย์เขาชื่อพีรวิทย์ค่ะเขายังไม่ได้เป็นบ้าอะไรเลย
ตอนตอนที่เกิดเรื่อง ยังไม่เป็น บ้าเลย ตอน ที่เกิดเรื่อง ยังไม่ได้เป็นบ้าอะไรเลยค่ะเพราะว่าตอนที่เขาเอา ตอนที่เกิดเรื่องมาประมาณแบบ สี่ทุ่มกว่านะที่โรงพยาบาลทางราชวิถีก็โทรมาว่า ลูกชายอะ อาการสาหัสให้รีบมาดูใจนะคะค่ะก็เลยไปก็ คือ มั่นใจพ่อก็มั่นใจครับ ก็คือพูดง่ายเรา มั่นใจ เกือบเต็มเต็มร้อยเลยค่ะมั่นใจว่าเมื่อวานนี้ ต้องได้รับ
ชนะค่ะ คุณผู้ชมคะน้ำหนักที่เกิดขึ้นที่ศาลเยาวชนคือผู้ต้องหาคนหนึ่งขึ้นศาลเยาวชนเนี่ยก็ส่วนหนึ่งทำให้ครอบครัวและตัวคุณพ่อเองเนี่ยมั่นใจแม้ว่ากล้องวงจรปิดตัวที่ต้องการจะได้ไม่ได้มาก็ตาม มั่นใจ
อันนี้เป็นลายมือของคุณพ่อคือคุณสุภชัยที่ เพิ่งจะกระโดดตึกเสียชีวิตเนี่ยนะ คะคืออันนี้วาดมา ทำมาให้ทนายเลย เดี๋ยวคุณผู้ชมขออภัยขออภัยเรียนจับไม่ถนัดขออภัยอ่านี่ค่ะคืออันนี้คือคุณพ่อพยายามจะบอกจะบอกอะไรจากแผ่นนี้ ใช่ค่ะใช่ ใช่ วัดมา ใช่
คือให้เห็นว่าเนี่ย การที่เกิดเหตุต่างๆเนี่ยมันน่าจะเห็นน่าจะมีคนเห็นอะไรต่างๆนะฮะจุดที่ เกิดเหตุต่างๆเนี่ยนะ อ่า อ่า
คือให้มองว่าแต่ละจุดที่มันมีอะไรให้สังเกตได้ว่าคดีนี้ทำไมไม่มีพยานทำไมที่จะไม่สามารถที่จะลงโทษได้อะไรอย่างนี้นะฮะ
คุณผู้ชมคะกล้องวงจรปิดตัวที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้น่าจะมาจากกล้องวงจรปิดตัวนี้ถ้าดิฉันชี้ตามที่คุณสุภชัยท่านทำไว้เนี่ยนะคะ
คือตรงฟุตบาทด้านหน้าเลยคือซอยที่เกิดเหตุคือซอยที่เดินเข้าไปแบบนี้นะคะ
อันนี้คือกล้องวงจรปิดที่เราใช้กันในข่าวเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะแต่ตัวที่ต้องการจะได้ก็คือตัวในซอย ตัวใน
จริงมันมีมันมีหลายจุดนะแต่ตัวที่อยากจะได้น่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่าคะหรือว่าหรือว่าน่าจะเป็นตัวไหน
ตัวตัวมันรู้สึกจะมีสองทางนะแต่มันก็ไม่ได้สักตัวรู้สึกว่าจะมีสองจุดอยู่ข้างในด้วยแต่ มันไม่ได้สักตัว อ่า
คือเนี่ยประมาณนี้คือเอางี้ถ้าเราถ้าเราเอาตามกระดาษแผ่นนี้ แล้วที่คุณพ่อคือคุณสุภชัยเนี่ยทำเอาไว้เนี่ยนะคะ
คือตรงนี้ที่เกิดเหตุถูกไหมคะ นะทนายเพราะฉะนั้นกล้องสองตัวนี้คือสองตัวที่อยากจะได้ ค่ะ
อยากได้ ไม่ได้ อยากได้แต่ไม่ได้
คุณผู้ชมคะจากจากการทำคดีคดีเนี่ยเป็นคดีในในพื้นที่ของสนดินแดงนะคะ
แล้วก็ผู้อำกับที่เราคุยเมื่อวานี้เนี่ยท่านเป็นผู้อำกับท่านใหม่นะคะ
เพราะว่าท่านตอนที่ทำคดีนี้ตอนเกิดเหตุย้ายไปแล้ว
แล้วก็ณตอนนี้เนี่ยนะคะ พนักงานสอบสวนที่เป็นเจ้าของคดีบางส่วนยังอยู่สนดินแดง
แต่บางส่วนก็ย้ายไปสอนออื่นแล้วใช่ไหมคะ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะคะคนที่ลงมาเป็นหัวหน้าคณะทำงานในการดูคือรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะพลตำรวจตรี
ท่านก็บอกว่าจะคือท่านได้รับคำสั่งจากพบชนมาก็ต้องไปดู
แล้วพบชนก็ให้ความให้ให้สัมภาษณ์เอาไว้บอกว่าต้องหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม

คำถามคือเมื่อวานเราคุยกับอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุม
มันยังมีอะไรอีกไหมที่ทนายเชื่อว่า จะเป็นของใหม่ แล้วใช้ได้ใหม่อีกอะ
คือคืออย่างที่บอกว่าตอนนี้เราเป็นโจทย์ร่วมก็เป็นแล้วนะคะ
แต่วันนี้ถ้าไปเจอหลักฐานใหม่ เพราะว่าผู้กระทำผิดหลายคน
ทนายก็เชื่อว่าดังนั้นการที่กล่าวหาคนที่ยังไม่ถูกนำตัวตัวมาดำเนินคดีเนี่ย
มันก็จะเป็นประโยชน์ต่อคดีในการว่าใครกระทำผิดกันแน่
แต่ถ้าหาตั้งแต่ตอนที่คดีเพิ่งเกิดคือปีห้าเก้าแล้วไม่ได้มาเนี่ย

หามาเจอตอนนี้ว่าใครเป็นคนกระทำมันก็ต้องได้คนที่มากระทำผิด
ไม่จำเป็นอาจจะอาจจะไม่ใช่จำเลยคดีนี้ก็ได้
ถ้าไปหากันจริงเพราะว่าคนเห็นเยอะไงฮะ

มีใครที่เห็นเหตุการณ์แล้วเนี่ยเพราะว่าจำเลยมันไม่ได้มีคนเดียวผู้ร่วมกระทำผิด
ทนายจำตอนที่ทางครอบครัวของผู้ตายเนี่ยไปไปขอไปขอภาพในกล้องวงจรปิดได้ไหมคะ
คือที่ฟังตอนนั้นมันมีแต่กล้องมันใช้ไม่ได้คือ
ไปขอก็มีข้อที่บอกว่ามันใช้ไม่ได้หรือว่ามันมองไม่เห็นอะไรอย่างนี้
คือเอาอย่างนี้นะถ้าที่ฉันอ่านตามข่าวเนี่ยนะคะ
คือการไปขอภาพในกล้องวงจรปิดมาเนี่ย
อายการเป็นคนบอกให้ตำรวจไปขอมาถูกไหมคะ?

คืออายการสั่งขอเพิ่มพูดง่ายแต่สุดท้ายไม่ได้มา

เรามีการทางคุณสุภาชัยเนี่ยมีการไปขอโดยส่วนตัว
ตัวคุณพ่อเนี่ยหาเองหาเองทำไมต้องหาเองดิฉันไม่เข้าใจ

ทำไมตำรวจคนที่ทำคดีตอนนั้นให้ไม่หาให้ล่ะคะ
คือตำรวจก็บอกมันไม่มี แต่พอเขามาหาเนี่ยเขาอย่างที่บอกเขาเรียนวิศวะ
เขาก็ดั้นด้นไปตามหาของเขาไงฮะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมคือภาพนี้เนี่ยที่เราคาดว่าน่าจะเป็นกล้องตัวนี้แหละที่อยากได้
แต่อันนี้คือฝั่งเดียวถ้าเอาตามรูปที่คุณพ่อเขาไหว้ไว้
มันน่าจะต้องมีทั้งสองฝั่งที่ลึกเข้าไปในซอยอีกหน่อยหนึ่งใช่ไหมคะ
ทีนี้ กล้องถ้าเอาตามนี้นะคะกล้องเนี่ยที่อยู่ลึกเข้าไปในซอย
กล้องเนี่ย ของกทม หรือ ของการเคหะถูกไหมคะ ของเคหะ
การแขกก็กระทรวงการพัฒน์ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวกล้องจริงหรือเปล่านี่กล้องจริงไหม
ก็ไม่ทราบว่าของจริงแต่มันไม่มีอะเขาบอกว่า
คำว่าไม่มีคืออะไรคะมันเป็นดัมมี่หรือไม่มีไม่มีภาพให้ลบไปแล้ว
หรือยังไงคะอะไรคือไม่มีคะ เอาตอน นั้นเอาตอนไม่มีกล้อง
ตอนนั้นคือลักษณะว่ากล้องที่ไปตามเนี่ยมันไม่มีภาพที่จะเอามาใช้
ไม่ทราบว่าไม่มีของเขาแต่คือเขาบอกว่ามันไม่มีมี
คนที่บอกคือใครคะ คือเป็นคนที่ดูแลรักษากล้อง
เป็นคงจะเป็นเจ้าหน้าที่ของการเคหะ
ถ้าอย่างนั้นต้องสังกัดการเคหะ ใช่ นั่นแหละเข้าไปตามว่ามีคนนี้นะ
เคยเหมือนกับตามชื่อได้แล้วก็พยายามติดต่อ
โดยที่ใช้ส่วนตัวเขานั่นแหละว่าไปหา
เดี๋ยวทั้งหมดที่เราบอกว่าที่ไปเอามาเนี่ยคือตัวคุณสุภาชัย
คือคุณพ่อของครอบครัวนี้ไปตามเอง ใช่
โดยที่ตำรวจบอกตอนแรกว่าไม่มี

จังหวะที่คุณพ่อไปหาคือในชั้นพนักงานสอบสวน
คือในชั้นตำรวจหรือว่าในชั้นที่อายการสั่ง
ตอนนั้นยังไม่ถึงอายการนะตอนในระหว่างที่จะรอเมื่อไหร่จะฟ้อง
แล้วทีนี้พอไปถึงชั้นอายการอายการก็สั่งให้ตำรวจไปหาเพิ่มอีก

ท่านอายการนี้ไม่ทราบว่าเหตุผลว่ายังไง
ที่ท่านอัยการบอกว่ามีคำสั่งให้หา
แล้วก็ถ้าหาไม่เจอให้บอกว่าเหตุผลที่ไม่เจอเพราะอะไรเนี่ย
ไม่ทราบว่าคำสั่งตรงนั้นไม่ได้เห็นส่วนตัวทนายไม่ได้เห็นนะคะ
คือถ้าไล่ดูนะคะเราเอาตามทนายได้สองแผ่นนี้มาตั้งแต่
หลังจากที่สืบพยานเสร็จแล้ววันนั้นที่จะต้องให้ทนายทำแถลงการปิดคดี

ประมาณสัก ตั้งแต่ถ้าห้าหกเจ็ดมิถุนาก็น่าจะประมาณสองเดือนเนาะ ค่ะ
คือถ้าเราเอาตามเอกสารนี้เนี่ยนะคะ
เรานับจากปากซอยที่เราเห็นที่เราคุ้นภาพกันคือมองเข้านะคะ
เรามองเข้าคือจะมีกล้องวงจรปิดตัวนี้นะคะ
อันนี้เอาตามที่คุณพ่อเขาเขียนไว้นะ แล้วก็จะมีกล้องวงจรปิดตัวนี้ กล้องวงจรปิดตัวนี้
แล้วตรงนี้คือตรงที่คุณพ่อเขียนไว้บอกว่าตำแหน่งที่จำเลยอยู่จำเลยและพวกอยู่
แล้วก็ ก็จะมามีตรงนี้อีกทีหนึ่งคือเข้าไปลึก
ถ้าเราเข้าทางนี้ก็จะเข้าไปลึกอีก แต่เรียนย้ำคือถ้าเอาตามที่คุณพ่อเขาเขียนคือตรงนี้
คุณพ่อคือคุณสุภาชัยเนี่ยเคยเล่าให้ทนายฟังไหมคะว่าเข้าไปในพื้นที่กี่รอบกี่ครั้ง
ไม่ได้เล่าแต่เพียงแต่ว่าใช้วิธีการเทคนิคที่บอกว่าใช้
เขาพยายามที่จะทำใช้เทคนิคในการที่จะเอากล้องให้เห็นจุดที่เกิดเหตุให้ได้มากที่สุด
คุณพ่อเขาเป็นวิศวะวิศวะใช่ไหม

แล้วก็ในเอกสารอันนี้ที่เขียนด้วยมือเหมือนกันได้มาพร้อมกัน

คือฉันสรุปความกันแล้วกันนะคะขออนุญาตเป็นการสรุปความ
คือคุณพ่อเองดูจะให้น้ำหนักเรื่องของสถาบันการศึกษาเหมือนกัน
ใช่เนี่ยทนายต้องถามว่าวันนี้เขาเหมือนกับเขียนล่วงหน้าไว้เลยเตือนไว้ด้วย
แต่ว่าผู้ตายคือเด็กคนนี้เนี่ยไม่เคยทะเลาะกับจำเลยมาก่อนในแง่ของการอยู่คนละสถาบันไม่เคยมีเรื่อง
คือทนายได้คุยกับคุณสุภชัยเพราะเขารู้เกี่ยวกับสถาบันเขาเขาเรียนเรียนในด้านนี้เขารู้ ว่าวิธีการทำร้ายเขายังสอนทนายเลยว่าเนี่ย ค่ะ
อาวุธที่ทำเนี่ยเด็กช่างกลเขาจะรู้ว่าแทงยังไงตัวเขาเหมือนกับรู้ไง เขา
เขาบอกว่าเขาก็เคยเรียนในสถาบันที่เกี่ยวกับลักษณะวัยรุ่น ทะเลาะกันอย่างนี้ แล้วเขาก็บอกวิธีการเนี่ยเด็กวัยรุ่นที่จะฆ่ากันเนี่ยเขาไม่ต้องใช้อาวุธแบบมีดอะไรนะ
มันจะเป็นเครื่องมือที่แบบสามารถแทงไปแล้วก็เหมือนกับรักษาไม่ได้

มันน่าจะเป็นเครื่องอาวุธที่ทำขึ้นมา

ไม่ได้เพราะว่าคดีนี้ไม่มีพยานวัตถุก็อย่างที่ไม่มีมีด
มีแต่เสื้อของอริชัยอย่างเดียว มีดไม่มีใน ไม่ได้มีดของกลาง

พยานที่เห็นเหตุการณ์มีอยู่คนเดียว

คือในชั้นอายการเขาพอฟังที่จะ ฟ้อง

ทางรองโฆษกอายการเนี่ย

บอกว่าคือมันจะเป็นคนละลักษณะกัน
คืออายการพอเห็นว่ามีมูลพอฟ้อง

มันต้องสิ้นกระแสสิ้นสงสัย
วันเกิดเหตุคือ สิบห้า เมษายน ห้าเก้า
วันรุ่งขึ้นคือสิบหกเมษายน
คือวันที่ ประจักษ์พยานเนี่ย

แล้วก็วันที่สิบหกคือวันเดียวกันเนี่ย
ผู้ถูกกล่าวหาณวันนั้นก็คือจำเลยนะวันนี้เนี่ย

มันมีเรื่องว่าเป็นผู้มีอิทธิพลยิ่งใหญ่

ก็ตามเรื่องว่าทางจำเลยไปมีคดี
เกี่ยวการผลิตน้ำกระท่อมอีก
เขาก็เลยเอามาประกอบอีกว่าให้เห็นว่าเนี่ย

ก็คดีเนี่ยเป็นทีมเดียวกันกับที่มาเป็นพยานด้วยอะไรอย่างนี้นะฮะ
คือเขาเฝ้าตามหมดว่าทำอะไรอยู่
มีพฤติการอะไรที่จะทำให้เชื่อว่าเนี่ยพวกนี้
ทำในสิ่งที่ไม่ถูกกฎหมายหรือว่าทำในสิ่งที่แบบเหมือนกับ

เพื่อเพิ่มน้ำหนักทุกมิติใช่ไหมคะคุณผู้ชมคะในส่วนที่ทาง
คุณพ่อของครอบครัวนี้คือคุณสุภาชัยได้ทำเอาไว้เนี่ยนะคะ
กับสิ่งที่สืบกันในศาลเนี่ย
เดี๋ยวเราพูดให้คุณผู้ชมฟังได้บางส่วน
เพราะว่าก็มีบ้างบางส่วนที่ตัวจำเลยเองได้พูดถึงเหตุการณ์นะคะ
แต่ก็อย่างว่าสุดท้ายแล้วน้ำหนักทั้งหมดที่เกิดขึ้นไม่มากพอ
ที่สารท่านจะตัดสินลงโทษเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ได้รับแจ้งจากท่านผู้จัดการนครบาลนะครับ
ว่าเดี๋ยวจะไปดูสำนวนของเก่านะครับนะฮะ
ว่าจะเป็นมายังไงนะครับ
เราให้ความเราให้ความเป็นธรรมอยู่แล้ว
นะครับครับครับครับก็ต้องขอเวลากลับไป
ดูนะท่านนหนึ่งก็รับปากแล้วนะครับ

ว่าที่มาที่ไปยังไงครับ
อ๋อแน่นอนแน่นอนนะครับ

ครอบทำทุกอย่างหรือเปล่านะครับ ถ้ามีตรงไหนมันบกพร่อง
ของสำนวนก็ค่อยว่ากันนะครับ

ว่าในการทำสำนวนเป็นยังไงที่มาที่ไปนะครับ

สินของศาลชั้นต้นนะครับครับครับ
คือท่านประวิทย์ท่านกำชับมาตลอดนะครับ
เรื่องการให้ ให้ ดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประ
ชาชนและให้ความเป็นธรรมความยุติธรรมเกิดขึ้น
ให้ได้เพราะว่าตำรวจกับประชาชนอยู่ใกล้กันอยู่แล้วนะครับ
ซึ่งเราก็ทำมาโดยตลอดนะครับ

นะครับ ถือว่าเป็นต้นต้นทางของกระบวนการยุติธรรมอยู่แล้วครับ
คุณผู้ชมคะ

ไม่ดัง ไม่ได้เป็นข่าวด้วยซ้ำไป

แต่ว่าในช่วงนี้ค่ะสิ่งที่นักข่าวไปค้นกันมา
มันจะเป็นไปแทบไม่ได้ที่จะมีประจักษ์พยานแค่คนเดียว ใช่

อาจจะอาจจะมืดค่ำอาจจะชุลมุนเล่นสงการกันอยู่
ใช่เข้าใจแต่ไม่น่าจะมีแค่คนเดียว
ไม่น่าจะไม่มีใครเห็น เพราะว่าจริงแล้วตัวละครนอกเหนือจากที่เป็นวัย
กันทั้งหมดมีตัวละครที่เป็นระดับ ผู้ใหญ่อยู่ด้วย เป็นผู้ใหญ่ ด้วยแล้วที่แล้วมันมีมาโยงอีกเนี่ยนะคะในกรณีในระหว่างงานศพของผู้ตาย ของเด็กผู้ชายคนนี้เนี่ย ค่ะ

ก็มีลูกน้องรุ่นน้องที่เป็นอุเทรนถวาย
ก็ถูกคนมายิงในงานศพของเขาเลย
ในระหว่างงานศพเนี่ยนะคะ ถ้าตามข่าวเนี่ย รุ่นน้องที่ถูกยิงเนี่ยคือกำลังกำลังมาวัด
มาวัดมามาร่วมงานศพ มาร่วมงานศพของธนิตกำลังมา
แล้วลักษณะเหตุการณ์ที่ถูกทำร้ายคือยังไงค
คือมามีคนมารอบยิง

ก็ขณะที่มางานนะฮะแต่จุดตรงไหนขนาดไหนเนี่ยไม่รู้แต่อยู่แถววัด
แล้วก็เกิดในขณะที่จะมางานศพของธนิต
และเป็นลูกน้องอุเทรนถวายของเพื่อนกับ
เป็นรุ่นน้อง แล้วสามารถโยงได้เหรอคะว่าเป็นเรื่องสถาบันการศึกษา ใช่ ก็ท

ฟังตอนแรกก็อย่างที่บอกว่าช่วง ปทุมวันถูกแจ้งข้อกล่าวหาทั้งสองคนใช่ไหมคะ
พอตอนเย็นเนี่ยหรือว่าเกี่ยวกับที่ว่าพยานที่มาเกี่ยวข้องก็เลยพากันไม่กล้าเลย
หลังจากมีเหตุการณ์อย่างนี้พยานต่างก็เป็นเหตุที่ว่าไม่กล้ามางานศพ
ไม่กล้าที่จะไปทำให้เป็นข่มขวัญพยานอื่นนะคะ
คือมีข่าวมีข่าวเหมือนกันเนี่ยนะคะว่า รุ่นน้องที่ร่วมสถาบันกับผู้ตายเนี่ย

ที่ทำให้เพื่อนผู้ตายเองคนอื่นก็ไม่กล้าขึ้นเป็นพยานเหมือนกัน
น่าจะเป็นส่วนนะเพราะว่า พอวันเดียวก็มีการตายอีกศพเนี่ย
แล้วคนอื่นก็เลยเคยทนายนี่เคยขอหมายหมายที่จะเรียกพยานคนอื่นมาโดยใช้คำสั่งศาลไปเรียกนะคะ
ก็ถูกทางผู้ปกครองของเด็กเนี่ย
แบบเหมือนกับไปต่อว่าคุณสุภาชัยว่าเนี่ยเขาเดือดร้อน
ทนายก็บอกว่าวันนี้มันเป็นเรื่องกฎหมายทุกคนก็ไม่อยากมาเป็นพยาน
ไม่อยากมาขึ้นศาลแต่ถ้าทุกคนไม่มาเนี่ย
แล้วจะได้ความจริงได้ความยุติธรรมได้ยังไง
ซึ่งเป็นข้อที่ว่าคุณสุภาชัยนี่เครียดตรงนี้นะ
ว่าในเมื่อจะให้มาเป็นพยานเนี่ยไม่มีใครอยากจะมา
คุณพ่อคือคุณสุภาชัยซึ่งเพิ่งจะเสียชีวิตไปเนี่ยเวลา

ขึ้นให้การในศาลเหมือนกันใช่ไหมคะ
อะไรคือสิ่งที่คุณสุประชัยทำบ้างเท่าที่ทนายเล่าให้เราฟังได้
ก็ให้การไปตามที่เป็นเหตุการณ์ที่ไปเจอ
ตั้งแต่ว่าได้รับแจ้งว่าลูกได้รับบัตรได้รับเหตุข่าวว่าลูก
ที่มีการแจ้งว่ามีการถูกทำร้ายแล้วไปเสียชีวิตอะไรอย่างนี้
แล้วก็มาตามคดีที่โรงพักและตามเหตุการณ์ที่ว่า
ไปเห็นใครที่มาอยู่ในโรงพักในคืนเกิดเหตุบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ก็เหมือนกับว่าก็ให้การรู้ว่ามีการชี้ตัวว่า
ตัวจำเลยเป็นผู้กระทำผิด
คุณพ่อเขาต้องไปทำอะไรมาเองบ้างคะเพื่อใช้ในการสู้ในศาล
สิ่งที่ครอบครัวต้องไปหามาเองรวบรวมมาเองขอเองติดต่อเอง

ที่เป็นผู้ใหญ่ที่อยู่ในที่เกิดเหตุวันนั้นนะฮะ
ซึ่งที่ที่บอกว่ามีชื่อคุณแหม่มอะไรเงี้ยนะ
สุดท้ายตอนหลังเนี่ยก็ไม่มีใครให้คำที่จะมาช่วยคุณสุภชัยเลย
แล้วที่ข่าวบอกว่า คุณสุภาชัยเนี่ย
ตัดสินใจลาออกจากงานประจำเพื่อมาทำคดีลูกชาย

เกี่ยวแน่นอนเกี่ยวมีผลกระทบกับการที่มาทำเรื่องคดีของลูกนะฮะ
เพราะว่าใช้เวลาเยอะแล้วก็ไปทุกที่ไปตามเอกสารไปตามคดี
ไปทำทุกอย่างจนแบบกระทบหน้าที่

ตอนแรกก็เหมือนกับยังดูสดชื่นนะตอนหลังเงียบ
เงียบ บุคลิกของคุณสุประชัยเท่าที่คุณธนพรได้สัมผัสตั้งแต่เริ่มต้นเข้าทำคดีให้เป็นเป็นแบบไหนคะ?
ก็เป็นคนที่จะรักความเป็นธรรมจริงๆค่ะเป็นแบบขั้นสูงด้วย
จากที่บอกว่าทำโทษอาริชัยในคดีเด็กนะฮะที่บอกว่าท่านี้ต้องบริจาคโลหิตมาแล้ว สิบเอ็ด ครั้งเนี่ย
แล้วมาถูกอริชัยทำร้ายแล้วให้เสียชีวิตก็ต้องให้ศาลสั่งให้อริชัยเนี่ยไปเป็นผู้บริจาคโลหิต ด้วยแทน ลูกชายอืม
แล้วก็เงินพันบาทแต่ละเดือนที่สั่งปรับให้จ่ายก็ไปจ่ายให้กับมูลนิธิพระดาบท
เพื่อจะได้เป็นการสร้าง บุคลากรเพื่อจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมอะไรเงี้ยนะคะ
คุณพ่อคือคุณสุประชัยเนี่ยมีความมั่นใจแค่ไหนตอนที่ไปฟังคำพิพากษาวันนั้นคะ
ทนายไม่ได้พูดว่ามั่นใจพูดแต่ว่าให้ฟังแล้วกัน
เพราะไม่กล้าที่จะไปบอกให้มั่นใจมั่นใจ
เพราะว่าก่อนที่จะถึงวันตัดสินเขาจะพยายามถามว่า
คดีนี้จะลงโทษหนักได้ไหมขนาดไหนอะไรอย่างนี้
เราก็ได้แต่บอกว่ามันอยู่ที่ดุลพินิษฐ์ของศาล
เพราะในส่วนเราไม่กล้าไปบอกแล้วว่าต้องชนะแน่
แล้วดูแล้วดูคุณพ่อมั่นใจไหมว่า
มั่นใจเขามั่นใจเพียงแต่ว่าเขาอยากให้ลงโทษหนัก
จำเลยเนี่ยเวลาให้การในศาล
ไม่ว่าจะชั้นตำรวจหรือว่าชั้นศาลก็แล้วแต่
จำเลยให้การว่าตัวเองทำอะไรลงไปบ้างคะ
คือในคดีนี้มันมีพฤติการที่ว่าจำเลยเนี่ยมีเหตุทะเลาะวิวาดกันใช่ไหมคะ
แล้วก็เหมือนกับมีการวางแผนที่จะทำร้าย
แล้วก็เขาให้การอยู่แล้วว่าเขากระโดดถีบ
ซึ่งประชิดตัวคนตายอยู่แล้ว
แล้วก็มันมีเหตุแค่นั้นแหละที่มันเกิดการแทงเกิดการฆ่ากัน

เขากระโดดถีบก่อนเขาเป็นคนกระโดดถีบ
แล้วก็ พอกระโดดเสร็จ ไม่รู้ว่าใครอะตอนหลังนี่มาทำฆ่า
คือเขาพูดแค่ว่าเขาทำร้ายโดยการกระโดดถีบ

แต่ไม่เห็นว่าใครเป็นคนมาทำร้าย
เขาบอกว่าพอเขาถีบแล้วเขาก็แยกตัวออกไป
แล้วก็มีคนอื่นมาทำก็ไม่รู้ว่าใครทำอะไรอย่างนี้

ถึงบอกว่ามองดูว่าเนี่ยเราบอกเอ๊ะคันนั้นใกล้ชิดขนาดที่ว่ามีการกระโดดถีบ
จะทำขนาดนั้นแล้วก็มีพยานของของเด็กเนี่ย
ให้การว่าร่วมกันฆ่าเนี่ย
ก็มั่นใจว่าหลักฐานที่เรานำมาประกอบในคดีเด็กเนี่ย
มันก็ต้องน่าจะเป็นน้ำหนักในการฟังรับฟังเป็นพยานหลักฐานนะฮะ
ซึ่งจนถึงณตอนนี้ต้องมีการสู้กันในชั้นอุทธรณ์ต่อแน่

ถึงจะผลการตัดสินคดีนี้ออกมาเป็นยังไง
ก็ต้องอุทธรณ์ฝ่ายเขาฝ่ายเราก็ต้องอุทธรณ์
ค่ะ คุณผู้ชมคะแต่ว่าอย่างที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ย
หมายด้วยเนี่ยนะคะคือเอาเข้าจริงคือสู้ต่อนะสู้แน่
ถามว่ายากไหมคือถ้ามองแทนยากแต่ไม่ได้แปลว่าไม่มีทางเลย
อาจจะต้องเหนื่อยกว่าเดิมหน่อย
แต่อาจจะมีสิ่งอะไรที่เกิดขึ้นมาได้ตัวผู้กระทำผิด
เพราะว่าคดีนี้มันเหมือนกับร่วมกันเยอะนะคะ
แล้วอาจจะมีพยานเกิดขึ้นที่บอกรักความเป็นธรรมเปิดมาให้เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ซึ่งนี่คือความหวังที่เราคิดว่าน่าจะมาเพื่อช่วยคดีนี้นะคะ
คือไม่ว่าสุดท้ายแล้วจำเลยที่ถูกกล่าวหาเนี่ยจะทำหรือไม่ทำขอให้สู้คดีให้ถึงที่สุด นะคะอ่าใช่ให้
แล้วเดี๋ยวเราตามกันต่อว่าตกลงคดีนี้จะไปแนวไหนนะคะ
ยังไงเป็นกำลังใจให้ทั้งครอบครัวด้วยแล้วก็คุณธนกรนะคะขอบคุณค่ะ

หมดเวลาของรายการค่ะคุณผู้ชมค่ะอีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ
กับคุณเขมสอนและคุณภาคภูมิวันนี้สวัสดีค่ะ